ดีนี่เพียงดาวนอกจอซะหน่อยคุณผู้ชม
ก่อนอื่นต้องย้อนก่อนเลยว่าดีนี่เพียงดาวคือตัวละครดังในมารยาริสยา
โดยเพียงดาวเป็นซุปตานางแบบรุ่นพี่ที่ดังมาก

ขณะที่ดีนี่มองภายนอกเป็นสาวใส
มองโลกในแง่ดีพูดจาอ่อนหวานแต่ซ่อนความร้ายภายใต้หน้ากากความแบ๊ว เอ๊ะทำไมคุณต้องซ่อนอย่างนี้คุณต้องอย่างนี้เลยเหรอ มันได้อารมณ์ใช่ไหม ฟังฟังเลย เร็วๆ ได้อารมณ์ได้อารมณ์อินอินนางอิน นางอิน ออกไปข้างนอก คือเรื่องของเรื่อง
อันนี้มันแซ่บลืมกว่าในละครเยอะเพราะเรื่องจริงดีนี่กับเพียงดาวเป็นนามสมมุติของดาราคู่หนึ่ง
เขาซี้กันมาก่อนสนิทใจกันขนาดเพียงเหมือนกับเพียงดาวกับดีนี่
ตาภาพรักซุปตาให้สาวรุ่นน้อง
ทั้งที่มีข่าวลือกระฉ่อนมาตลอดว่า

ผู้จัดการกระเทยตัวแสบ

เออเรียกว่าคอยหักเหลี่ยมกันมาตลอด

มั่นใจในตัวรุ่นน้องคนนี้

เวลานางอยู่ในกลุ่มเพื่อนเนี่ย

แต่หารู้ไหมว่าการเข้ามาสนิทสนมครั้งนี้
ดีนี่ก็คือดาราอีกคนนึง

สมมุติพรีเซนเตอร์คนนี้หกล้านสิบล้าน

เป็นใครเออเขาหมายถึงชมพู่กับดาราคนนึง

แต่เป็นดาราคนเป็นใหม่ดาวิกาหรือเปล่า
เพราะว่าหนึ่งผู้จัดการกระเทยเนี่ย

ผู้จัดการเนี่ยก็เป็นแบบว่า

ล่าสุดดีนี่เพียงดาวมีโอกาสมาโคจรกันในงานอีเวนต์งานหนึ่ง
ซึ่งฝั่งรุ่นน้องขนพวกมาอื้อ
ไม่ได้เพียงแต่ขนมาเพียงประกบกับผู้จัดการกระเทยคู่ใจนะจ๊ะ
แต่ยังพวกพักพวกลูกสมุนมารุมคุณแม่เพียงดาวอีกเพียบ

ถึงขนาดจะต้องโพสต์บางสิ่งบางอย่าง

ฉันก็เลยไปดูในไอจีของชมพู่

นี่เป็นอย่างนี้ดูสิก็อย่าเพิ่งเร่งสิเว้ย

ที่หลังจะอ่านก็เตรียมไว้ให้พร้อมพี่มากดกดกดแบบนี้

อะมาอย่าง นี่ไงเล่า นี่ไงสตรอเบอร์แหสตรอเบอรี่

ยังมีอีกมีสตอเบอรี่

ประมาณสองอาทิตย์นางก็บอกว่า
พาพวกมาเยอะเหรอจะลุมเหรอ
พาพวกมาเยอะหรือจะรุมเหรอใครเขียนเนี่ย ชมพู่
คุณชมพู่ลงบอกพาพวกมาเยอะเหรอ

ต้องบอกว่าดีกีความแอปแอร์ของดีนี่

เขาบอกว่าความแอปแอร์ของดีนี่ไม่ธรรมดา

คุณน่ะเล่าไม่ฟัง เจนนี่เนี่ยนางก็เลยพูดคือ บอกว่าที่คนไปรุมถามนางวันนี้นางไปงานพรีเซนเตอร์
รู้สึกจะเป็นซัมซุงใช่ไหมเครื่องเครื่องครัวซัมซุงหรืออะไรสักอย่างตู้เย็นซัมซุง
นักข่าวก็ฮือฮากันไปถาม ว่าเฮ้ยการที่โพสต์รูปสตอเบอรี่เนี่ยด่าใครด่าเจนนี่หรือเปล่า
ซึ่งเขาปฏิเสธโดยสิ้นเชิงว่าไม่ใช่เจนนี่ ไม่ใช่เจนนี่คุณชมพู่บอกไม่ใช่เจนนี่
ไม่ใช่แล้วก็การตัวเองเนี่ยมันเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองอย่างหนึ่ง
ที่ชอบโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับผลไม้
เออใครอยากจะรู้อะไรก็ให้อ่านข่าวอยากให้สนุก
อย่าไปยุ่งอะไรกับนาง แต่ร้อยวันพันปีนางก็ไม่เห็นจะค่อยโพสต์เยอะขนาดนี้ ผมก็
ผมก็โพสต์ผมก็ผมก็ นางว่ายังไง จริง
ลูกสาวคุณนายว่ายังไงไม่เขาก็บอกว่านี่แหละไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ
ดิฉันก็ทำอะไรอย่างนี้แต่จริงแล้วเนี่ยเรื่องราว เรื่องราวเป็นยังไงครับคุณไอ้ม้า
นั่นแน่ มารู้ ช่วงสอดรู้สอดเห็นกับออนภาอะข่าวใส่ไข่ช่วงพิเศษแล้วนะฮะ เชิญเชิญพี่มะเชิญ
ช่วงสอดรู้สอดเห็นกับออนภาเราจะเพิ่มเวลาให้คุณ

ก็นี่ไงก็แบ่งพวก อะความจริงคือ ไม่ไม่

อย่างนี้เรื่องราวเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมานานแหละ

ทั้งตัวกบทั้งตัวเพียงดาวเนี่ยเมื่อก่อนก็อยู่ค่ายหนึ่ง

นะก็มีคดีเยอะแยะมากมายต่างนั้น
มาซบอกก็ดึงว่าความขดงคดีอะไรกันไป
ก็เลยมาซบอกอยู่กันกับฝั่งนี้
เพราะว่ากบกับอีกคนนึงเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกัน
หวานเจี๊ยบกับเออก้าวนางเป็นเพื่อนด้วยกันมาเออแล้วมีโชว์อีกคนนึง ไอโชว์ผู้จัดการมาริโอ
นั่นแหละเขาอยู่ด้วยกันนู่นนี่นั่นต่างนานาตอนนั้นชมพู่เขาก็น่ารักนะ
คือแบบออกงานใหม่หรืออะไรใหม่ก็ช่วยแต่งเนื้อแต่งตัวเอาเสื้อผงเสื้อผ้าให้ใส่อะไรอย่างเงี้ย อ่า
ให้ใส่นู่นนี่นั่นต่างนานาก็ใส่เสร็จเสร็จปั๊บ ก็ไม่มีอะไรอ่า
ก็อยู่กันไปต่างนานาอย่างนี้แหละนี่มันอยู่ไปลายออกมั้งก็งั้น
ไลน์ใครออก ไม่ทราบ เออไม่ทราบว่ะนางบอกไม่ทราบ นางแอปไม่ทราบ สรุปแล้ว
ไม่เกี่ยวเลย ประเด็นที่คุณกำลังจะพูดถึงเนี่ยก็คือ
อย่าไปหลงทางถูกอย่าไปหลงทาง
ใหม่ดาวิกาเสียกับชมพู่
แล้วก็ผู้จัดการสองคนก็ทะเลาะกันไม่มอง
ใช่เมื่อก่อนนางอยู่ด้วยกันเป็นสอง

ดูในไอจีเขาบอกล่าสุดเนี่ยที่ไปงานวันเกิดโชว์โชว์
ผู้จัดการเคนภูมิผู้จัดการมาริโอผู้จัดการเวีย

แล้วก็ลงไอจีกันแปลกยังไงก็ไม่รู้
นั่นไงแต่ว่าฝั่งเจนนี่เขาก็เผยนะครับว่า
เขารู้ว่าชมพู่ได้มีการลงการด่านู่นด่านี่อะไรอย่างนี้นะ

เออเออ

อ่า โอเค เพียง